เอาล่ะในช่วงนี้ฝนตกพร่ำ

ดิฉันว่าเราควรจะไปออกรายการร้องได้ให้ล้าน

กบเขียดอึงเห็ดอะไรนี่เกิดขึ้นเยอะ
หลายพื้นที่คุณผู้ชมไปดูกันว่าชาวบ้าน

ชาวบ้านในอำเภอหนองบัวค่ะก็ออกไปจับ
อึ่งข้างลายที่ออกมาจับคู่ผสมพันธ
ในช่วงฝนตกบริเวณท้องทุ่งนาและตามป่าเขา
เขตเขาพระเขาสูงเพื่อไปขายให้กับพ่อค้าแม่ค้า
ตามตลาดสดนี่เขารับซื้อราคาสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงสองร้อย บาทต่อกิโลกรัมเลยนะคุณ

แต่ละคนสร้างรายได้ได้มากกว่า สองพันถึงสามพัน บาทต่อคืน
เดือนนึงก็หลายนะคุณ
ไปจับอึ่งแล้วได้รายได้น่าทึ่งเลยนะ

ชาวบ้านเขาบอกว่าบริเวณป่าเขาแห่งนี้นะคะมีฝนตกตลอดคืนทำให้อึ่งออกมา
จับคู่ผสมพันธ์ร้องระงมไปทั่วแบบนี้
ชาวบ้านใช้วิธีนี้แหละค่ะเอาไฟฉายคาดหัวพร้อมกับถุงปุ๋ย
อุปกรณ์จับอึกพากันเดินเข้าป่าเข้า
ไปจับอึ่งแล้วต้องบอกว่าอึ่งข้างลายเนี่ย
ค่อนข้างตัวใหญ่แล้วก็มีเยอะค่ะ
และจะมีมากเฉพาะหน้าฝนนี้ด้วย
ก็เลยเป็นที่ต้องการของตลาดนะคะ โอ้นี่ไงกำลังลอยน้ำสบาย
ใจแล้วก็โดนตักฟุบขึ้นมา โอ้ยไม่รู้ตัวเลยเนาะ เออนั่นสิไปดูอีกที่หนึ่งค่ะไม่แพ้กันที่อำนาจเจริญ
ฝนตกก็สร้างความชุ่มชื้นให้กับผืนป่า
แล้วก็แหล่งอาหารชั้นยอดของชาวอีสานบ้านเห่านะจ๊ะ
มีไข่มดแดงเห็ดระโงกเห็ดโคนกบเขียดแมงจินูน
มากันมากมายครับข้างนี้มดแดงก็มา
ชาวบ้านเขาก็เอามาขายกันราคาที่ตลาดอาหารป่าโคกเจริญตำบลนาป่าแซง
อยู่ข้างถนนเส้นทางระหว่างอำเภอเมืองอำนาจเจริญไปยังอำเภอประทุมราชวงศาค่ะ
ก็เป็นจุดจำหน่ายอาหารป่าให้กับนักท่องเที่ยวผู้ที่สัญจรไปมา
สร้างรายได้เป็นกรอบเป็นกรรม
ขึ้นอยู่กับว่าวันไหนหาได้มากก็ขายได้มาก
หาได้น้อยก็ขายได้น้อยใครตื่นแต่เช้าก็ได้เยอะนะคะ

บาทนะคุณไม่ธรรมดานะจ๊ะ
เป็นไงคะแต่ละพื้นที่ก็มีความอุดมสมบูรณ
เฉพาะฝนตกก็สร้างสิ่งดี